เข้าใจนะเวลาคนที่ต้องอยู่ใกล้
กับผู้ป่วยผู้ป่วยอำมพลึก

เนี่ยหลานบอกว่าอาที่ป่วยเป็นอำมพลึก
เหม็นเหม็นขออภัยนะคุณผู้ชม

หยิบไม้มาไม้กวาดอะ

นี่จริงเรื่องนี้มันต้องย้อนไปตั้งแต่สิ้นเดือน
เป็นผู้ป่วยอมพลึกแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
แถวซอยบางกระดียี่สิบห้าที่สมดำบางบอนนะนะ
ญาติบอกว่าทีแรกเนี่ยตอนนั้นน่ะ
นางสาวกระหนกออนเสียชีวิตเพราะว่าป่วย
แต่ตำรวจบอกว่าเฮ้ยไปตรวจสภาพศพแล้วมันแปลก

ก็เลยส่งศพของนางสาวกระหนกออนไปชนะสูตรที่นิติเวศ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันโอเคไม่มีอะไรเนี่ยสิ้นสงสัยก็จะให้ญาติกลับรับกลับไปประกอบพิธีตามศาสนา
จนเมื่อวานนี้ค่ะนิติเวชแจ้งผลชนสูตรศพออกมา
มันไม่ใช่แค่การ เป็นอาการป่วยแล้วตายอะดอม
ดูสิซี่โครงหักสองข้าง

ร่างกายหลายแห่งเลยมีรอยโดนตีด้วยของแข็ง
ชุดสืบก็เลยไปเชิญตัวญาติของนางสาวกนกออนเนี่ยมาสอบอย่างละเอียด
เพราะว่านี่มันคือการตายอย่างมีเงื่อนงำไงถ้าเกิดซี่โครงหักน่ะ
หลานของคนตายคือนายวรวิทย์อายุสิบเก้านะ
บอกว่าผมลงมือทำร้ายอาเองแหละ
เนี่ย ป่วยอำมพลึกแล้วอาก็ดูแลตัวเองไม่ได้
ผมต้องคอยดูแลตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้าน
แล้วเมื่อตอนวันที่สามสิบเอ็ดผมก็กินข้าวอยู่แต่ว่าอา
โอ้โห คือ
อึฉี่ออกมามันมีกลิ่นเหม็นผมก็เลยโมโห
คว้าไม้กวาดมาฟาดหลังฟาดแขน
เตะเข้าที่ชายโครงนี่ไงที่ทำให้ซี่โครงหัก
แล้วก็เตะที่สะโพกอีกสามครั้งสี่ครั้งทำโทษอา
จะให้อาเนี่ยเช็ดที่อาขับถ่ายมาให้เช็ดด้วยตัวเอง
จนมาตอนเย็นผมก็มาสังเกตว่าอาไม่หายใจแล้ว
ก็เลยรีบโทรบอกแล้วหลังจากนั้นน่ะ
พ่อเอ่อช่วยปั๊มหัวใจพ่อมาช่วยปั๊มหัวใจอะแต่ว่า
คืออาก็เป็นอมพลึกอยู่ด้วยแล้วก็เลยบอกว่าเพราะอาการป่วยกำเริบ
พันตำรวจเอกบุญส่งวิทย์หนองแซเอ่อห้องแซงเนี่ย
ท่านบอกว่าหลังจากที่ตำรวจเห็นศพอะ
ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรพอรู้ผลเมื่อวานตอนเย็นนะอ้าว
เลยต้องมีการเรียกคนในบ้านเนี่ยมาสอบแล้วก็รับสารภาพ
ทีนี้ก็ต้องดำเนินคดีแหละหลานวัยสิบเก้าคนนี้ข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมให้ประกันตัวเพราะว่าไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีนะคะ ชัดว่าน่าจะเป็นบนภายในนะครับซึ่ง
ครอบครัวก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนินสุขารามที่บางบอนเหนือนะคะ
พ่อและแม่ของหลานวัยสิบเก้าปีเนี่ยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ
บอกแค่สั้นแหละว่าตอนนี้ครอบครัวบอบช้ำลูกชายก็สำนึกผิด
แล้วเดี๋ยวจะบวชหน้าไฟให้กับอาด้วย วันนี้ค่ะจะมีพิธีฌาปนกิจศพนะคะ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีแล้วเดี๋ยวตำรวจก็ต้องเรียกพ่อและแม่ของหลานวัยสิบเก้าปีเนี่ย
สอบปากคำเพิ่มเติมด้วยไอ้เรื่องของการแจ้งความเท็จไหม
ตอนนั้นที่บอกว่านางสาวกระหนกออนตายเพราะว่าโรคปิดบังสาเหตุการตาย
เพื่อที่จะไม่ให้ลูกชายโดนจับกลุ่มตัวหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวตำรวจก็ต้องมีการสอบปากคำต่อไปด้วย
แล้วเนี่ยค่ะคืออาวุธที่ใช้มันเป็นลักษณะเหมือนกับที่กวาดบ้านนั่นแหละกวาดพื้นนั่นแหละ ครับ
เอามาฟาดดูสิจนงอเลยนะคะ
ซึ่งเข้าใจนะจริงเข้าใจคนที่ต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย

เพราะว่าเราต้องดูแลให้เขาดูแลเขาทั้งหมดทุกอย่าง
และบางทีเราบอกอะไรเราสั่งเขาไม่ได้ทำตามที่เราบอกไม่ได้ดั่งใจ
แต่การทำร้ายกันแบบนี้มันก็เกินไปถึงแก่ชีวิตเลยนะคะ